ตกเยอะน้ำท่วมเยอะนะครับหลายจังหวัดของไทยเองก็ต้องเผชิญกับเรื่องของฝนตกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเช่นเดียวกันไปเริ่มดูที่ศรีสะเกษกันก่อนนะฮะก็ตกหนักกันมาต่อเนื่องกันไปทำให้ เกิดฝนตกแล้วก็น้ำท่วมแบบนี้คุณผู้ชมครับมาตรวจสอบกันที่ศรีสะเกษกันหน่อยนะฮะถนนอย่างที่เห็นนะฮะบาง โอ้
ขึ้นเรื่อยๆครับผู้นำชุมชนต้องแจ้งเตือนประชาชนลูกบ้านให้เก็บของบนที่สูงเพื่อความปลอดภัยตรงไหนที่เสี่ยงก็อพยพไปอยู่ตรงที่มันสูงก่อนนะครับอันนี้ที่ศรีสะเกษขึ้นไปดูที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าไปที่น้ำตกแม่กลาง
นี่ครับแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงก็ต้องเตือนนะช่วงนี้ลงไม่ได้
คุณผู้ชมเห็นน้ำใช่ไหมฮะนี่คือน้ำป่านะครับ
สีแบบน้ำตาลน้ำตาลขุ่นๆไหลมาแรงนี่คือน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขานะครับ
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ปริมาณน้ำที่ตกลงมาเยอะก็ทำให้น้ำที่ตกลงมาเนี่ยคุณผู้ชมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ฝนค่อนข้างเยอะวัดได้ถึงเก้าสิบมิลลิเมตรส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากไปตาม
น้ำตกต่างครับเช่นน้ำตกแม่กลางแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
กระแสน้ำก็สีขุ่นแบบนี้แล้วก็ไหลเชี่ยวไหลแรงมากเลย
ทางอุทยานก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมฝากเตือน
ตอนนี้ใครจะไปไม่ให้เข้านะครับไม่ให้เข้าไปใกล้น้ำตกโดย
เด็ดขาดนะครับน้ำตกนี้ย้ำอีกทีอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่ นะโดยเฉพาะชาวบ้านเองซึ่งอยู่ใน
พื้นที่เสี่ยงเองพื้นที่รุ่มเองอาจจะมีน้ำป่าหลากเข้าไป
ส่งผลกระทบได้อาจจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของ
ประชาชนได้นะคุณผู้ชมนะฮะล่าสุดอุทธกวิทยาที่หนึ่งของเชียง
ออกหนังสือแจ้งเตือนไปยังพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ครับเพื่อให้แจ้งเตือนต่อไปยังประชาชนในพื้นที่เนื่องจากว่า
มีรายงานจากสถานีเตือนภัยล่วงหน้าที่บ้านดอยปุ๋ยอำเภอ
สุเทพเมื่อช่วงเช้ามีฝนสะสมประมาณสิบสองชั่วโมงวัดได้
มิลลิเมตรอาจทำให้เกิดน้ำป่าอีกในพื้นที่ต่างๆและก็
ไหลลงไปยังพื้นที่รุ่มของตัวเมืองเชียงใหม่ได้และข้อมูล
เรด้าก็ตรวจสอบของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ายังคงมีเมฆ
ปกคลุมและฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องไปอะคุณผู้ชมรับฟัง
ข่าวอยู่พื้นที่ไหนเสี่ยงภัยก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็รับ